สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไป เปล่า เกิดมาเป็นคน เอ๊ะมัน สุกหรือยังวะเนี่ย
คุณผู้ชมครับ อากาศหนาวๆแบบนี้คงต้องหาอะไรร้อนๆมาทานกันหน่อยครับ
ได้ผิงไฟกันด้วยแต่ว่าไม่รู้สุกหรือยัง
เขาบอกว่าตอนนี้กรุงเทพห้ามเผากัน
เพราะว่าควันมันจะไปทำให้เกิดหมอกควันบนท้องฟ้า
ขึ้นเขามาปิ้งย่างกันซะหน่อยเนี่ย

คุณผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของอากาศหนาวครับที่มีการพัดเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรา
เข้ามาตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับช่วงเสาร์อาทิตย์ก็มาแรงเลยทีเดียว
แต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับก็จะค่อยอ่อนกำลังค่อยถอยร่นกลับไป
แน่นอนพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่แถวบริเวณกลางของประเทศไทย
แล้วก็อยู่ติดทะเลนะครับเพราะว่าทันทีที่อากาศหนาวถอยกลับไปเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเข้ามาแทนที่ก็คือความชื้นนั่นเองครับ
ซึ่งเป็นปัจจัยทำให้เกิดหมอกทำให้เกิดเรื่องฝุ่นต่างแต่ช่วงแรกอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่
ก็จะไปเยอะช่วงกลางสัปดาห์หน้า
เช่นเดียวกับภาคใต้ฝนก็จะเริ่มกลับมาตกเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคลื่นก็จะแรงขึ้นนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างอาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าเจอทั้งคลื่นเจอทั้งฝนการใช้ชีวิตการออกเดินเรือก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะครับ
นี่คือการคาดการณ์นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยก็พบว่าอากาศในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ตามยอดดอยยังคงหนาวนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสี่องศานะครับ
ส่วนพื้นราบอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ นะครับมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นบางพื้นที่
เช่นเดียวกับอีสานนะครับบนยอดภูต่ำสุดแปดองศานะครับ
ส่วนพื้นราบก็อยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาครับ
ภาคกลางนะครับอย่างที่บอกไปอากาศเริ่มอุ่นขึ้นก็จะเริ่มมีหมอกเกิดขึ้นนะครับ
ต่ำสุด ยี่สิบสอง ครับส่วนช่วงกลางวัน สามสิบห้า นะครับค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ
ส่วนในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบห้า นะครับ
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ภาคใต้นะครับฝั่งอ่าวไทยก็จะมีฝนเกิดขึ้นประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่เน้นตอนล่างนะครับคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนฝั่งอันดามันครับเช่นเดียวกันครับฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับ

ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครครับตอนเช้ามีอากาศเย็นนะครับ
รวมไปถึงหมอกเกิดขึ้นด้วยส่วนอุณหภูมินั้นต่ำสุด ยี่สิบสอง ครับ
นะครับดังนั้นใครอยากที่จะมาสัมผัสอากาศหนาวลมเย็นภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
ยังมีพื้นที่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวยังมีความสวยงามของธรรมชาติ
ดู อาหารของผมสักหน่อยนะครับว่า สุกหรือยัง
โอ้โหลมมาจากไหนเนี่ยแหมโอ้โหแรงเลยเนี่ยอ้าวไฟไฟไหม้โอ้โห